อีกหนึ่งเรื่องเป็นเรื่องราวดีๆกันบ้าง
สุวรรณชัดพรมชาติหลายคนอาจจะคุ้นชื่อนี้นะคะ
เป็นชื่อของแท็กซี่โชเฟอร์ใจบุญนะคะ
ที่เขาก็บริการรับส่งผู้โดยสารที่เป็นผู้พิการเนี่ย

ล่าสุดมีเรื่องราวดีเกิดขึ้น
เพราะว่ามีคนบริจาคเก้าอี้ไฟฟ้าให้กับพี่สุวรรณชัดแล้วค่ะ
ขึ้นแล้วนะครับ อันนี้ก็สำหรับผู้ป่วยที่ น้ำหนักตัวเยอะอะไรเยอะ อาจจะสะดวกกับผมมากขึ้นนะครับเพื่อความสะดวกก็ได้ตัวนี้มาก็จะช่วยได้เยอะครับ พี่เปลี่ยนเป็นไฮดรอลิกแล้วเหรอ ครับเพิ่งจะไปติดตั้งมาครับ ได้รับบริจาคมาจาก กลุ่มเพื่อนๆอุเทน

อันนี้เลยดีจังเลยอ่ะใช่ค่ะโพสต์เป็นคลิปการทดสอบเก้าอี้ไฟฟ้า
อยู่ในเฟซบุ๊คส่วนตัวนะคะของคุณสุวรรณฉัตรพรมชาตินี่แหละ
ก็เป็นแท็กซี่ใจบุญนะคะที่รับส่งผู้ป่วยพิการฟรี
ไม่คิดค่าบริการแม้แต่บาทเดียวนี่ครับเชิญครับไปทุกที่
พิการคนตาบอดนั่งฟรี เห็นรถแบบนี้ก็เตะตาเตะใจเป็นผู้โด่งดังไปก่อนหน้านี้นะคะ ก็อัปโหลดนี่แหละค่ะคลิปขณะทำการทดสอบเก้าอี้ไฟฟ้ากับผู้โดยสารท่านหนึ่งอืม ค่ะ
หลังได้รับมอบเก้าอี้ตัวนี้จากนายณัฐวุฒิบุญประสิทธิ์
เป็นเจ้าของอู่สรุ่งโรดยนต์นะคะอยู่แถวเขตดุสิต
แล้วก็บรรดาศิษย์เก่าอุเทรนถวายรุ่นที่ หกสิบเอ็ด ค่ะ
นายสุวรรณฉัตรนะคะเปิดเผยกับทีมข่าวว่าเมื่อไม่นานมานี้
เคยได้รับแจ้งจากคณะผู้ใจบุญกลุ่มนี้
ว่าจะมาช่วยติดเก้าอี้ไฟฟ้าให้
เพื่ออำนวยความสะดวกในการรับส่งผู้ป่วย
หลังจากผู้ใจบุญกลุ่มนี้เห็นความลำบาก
ขณะนำผู้โดยสารซึ่งส่วนใหญ่เป็นผู้ป่วยนอนติดเตียง
ขึ้นรถไปโรงพยาบาลค่ะ
วันอังคารที่ผ่านมาสดร้อนเลยนะคะ

ก็เลยได้นัดไปติดตั้งเบาะไฟฟ้าตัวนี้
ซึ่งเมื่อติดตั้งแล้วพบว่าการใช้งานเป็นที่น่าพึงพอใจ
แล้วก็ทำให้เกิดความสะดวกสบายเพิ่มขึ้นหลายเท่าตัวนะคะ
เนื่องจากการควบคุมใช้รีโมทควบคุม

เบาะนี้ได้รับการติดตั้งแบบฟรี

บอกว่าถ้าติดเองเนี่ยคงต้องเสียเงินจำนวนหลักหมื่นถึงหลักแสน
ก็เลยฝากขอบคุณคณะผู้ใจบุญกลุ่มนี้มาด้วยเป็นอย่างมากนะคะ
โชเฟอร์แท็กซี่ใจบุญพี่สุวรรณฉัตรเนี่ยยังกล่าวทิ้งท้ายด้วย

ปัจจุบันมีผู้ป่วยพิการนัดใช้บริการ สามถึงหก ราย
ตอนนี้จึงถือคติว่าช่วยคนเป็นหลักหากินเป็นรอง
ถ้าใครนะคะประสงค์จะใช้บริการพี่สุวรรณชัดโชเฟอร์ใจบุญท่านนี้
สามารถติดต่อได้เลยค่ะ โทรศัพท์ ศูนย์
นะคะ ก็ลองดูคุณสุวรรณฉัตรพรหมชาตินะคะ เป็นโชเฟอร์ใจบุญ

นายนัทวุฒิบุญประสิทธิ์เจ้าของอู่สอรุ่งโรจน์ยนต์

สำหรับการบริจาคเก้าอี้ไฟฟ้าในครั้งนี้ค่ะ
อุเทนถวายนะครับ รุ่นปี หกสิบเอ็ด นะครับ ซึ่งบริ
นี่มีน้องแฟนคลับไทยรัฐทีวีส่งข้อความมาในเฟซบุ๊กไลฟ์
ต่อไปนี้คนพิการก็ไม่ลำบากแล้วมีเก้าอี้ไฟฟ้าด้วยนะคะ